รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ

นี่คือรายการเกมโชว์ที่คุณจะต้องสั่นไปทั้งตัว

วันทรงตัว วันทรงตัว

เกมของเราบอกไปเลยกติกาง่ายแสนง่าย

บอกได้เลยว่าทั้งสองทีมจะมาร่วมเปิดศึก
และท้าชนเครื่องเล่นของเรา
แน่นอนที่สุดนะฮะว่าเขาจะเก่งกล้าสามารถขนาดไหนนะฮะ

แล้วจะเอาลูกโป่งมาทำไมเนี่ยให้มันมันรู้สึกเวียนหัว

อุ้ย พกทีมงานมา มันต้องแตกแตกแตกค่ะ ไม่กล้าจิกหมดค่ะกลัวตาม ตามเขา
เออมากับใครบ้างสตาร์บัคมากับใครบ้าง
ช่วยแนะนำหน่อยเป็นใครอะไรยังไงภรรยา

พายไก่อันนี้ล่ะพายสับปะรดเลย หน้ามันแน่นสับปะรดมาก อันนี้
ชื่อดมครับดมดม ดม ดม นะฮะ อย่าถามว่าดมอะไรนะ
คะเพราะเขาจะตอบว่าดม สี ค่ะสีใช่

ผลงานล่าสุด คือ มาออก รายการศึกวันทรงตัวเออซ่อมมอไซค์

เดี๋ยวมาคุยอีกคุยทีมหนึ่ง ครับผ วันนี้ อีกทีมหนึ่งฮะ

เขาน่าจะมีโชคที่ดี

เพราะเขานับถือตุ๊กตาลูกเทพมาก
เจ้า หญิง เจ้าหญิงเจ้า หญิงแห่งวงการ วิทยุ เจ้า หญิงแห่งวงการวิทยุ

บัดงวงสวยงาม มาก เอามือเลยครับอ๋อพี่ สาว มือค่ะ มือไม่ใช่งวง

แล้ววันนี้พาลูกเทพมาด้วยถึงสองคน

แต่เป็นองครักษ์พิทักษ์เจ้าหญิง

ชื่ออะไรคะหนูอย่าถูกตัวไม่ที่คิดเงินนะคะ

มิก น้องมิกนะฮะน้องมิกทำอะไรอยู่คะตอนนี้

เออนะฮะปีหนึ่งปี

ปีสี่ เพิ่งจบมาครับ ปีสี่ ใช่เพิ่งจบครับ

ฟังกติกากันนิดนึงดีกว่านะฮะ
ติกาของเราแบ่งเป็นสองรอบการแข่งขันนะฮะ

ทีมไหนที่ได้คะแนนเยอะที่สุดรับไปเลยหมื่น บาทครับ ส่วนรอบที่ สอง เช่นเดียวเจ้า
กันครับทีมไหนที่ได้คะแนนมากที่สุดรับไปเลย สองหมื่น บาท สองรอบการแข่งขันรวม
กันนะฮะ ทีมไหนได้คะแนนนำโด่งไปเลย เยอะไปเลย มีโอกาสได้เข้าไปรอบโบนัส
คูณสองครับ กติกาในการแข่งขันเกมสถานบั้นท้าย
ผู้แข่งขันจะต้องอยู่บนแท่นให้ได้นานที่สุด

รับเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาท

กึ๋ยอะไรนะ ดึบนะฮะเลือกดึบ ดึบ ดึบค่ะดึบมันมีเพลงอะไร

เดิบเดิบเดิบเดิบ อ่าเสร็จแล้ว
ท้องเลยครับ โอ้ยคนไม่มีช้าง

หมายเลขสี่ได้หมวด

เจ้าหญิงครับเจ้าหญิงเลือกฮะหนึ่ง สองหรือสามครับ

หมายเลขหนึ่งครับได้หมวด

โอ้ยเนี่ย
ซึ่งในรอบนี้ทีมดึบดึบดึบดึบของคุณสตาร์บัคได้หมวดคณิตศาสตร์
ส่วนทีมดีเจปุ๊กโกะได้หมวดที่สุดของโลก

อ๋อโชคดีนะคะที่ขาหนีบแข็งแรงมาก อ่า

มันก็

เดี๋ยวก่อนขอหนีบก่อนแป๊บนึงนะคะ

คณิตศาสตร์ที่ผมจะถามเป็นคณิตศาสตร์ประถมศึกษาง่าย

ถ้าพร้อมแล้วเปิดศึกวันทรงตัว

ครูจัดนักเรียน ยี่สิบเอ็ด คน

ลาปลูกทั้งหมด

แต่พอเอาเข้าจริงๆก็สิ้นสภาพ

ตอบไปได้ยังไม่ถึงสามข้อก็ร้องจ้า
ตกจากเครื่องเล่นของเราไป
แต่เมื่อกี้นี่ครับเท่าที่ฟังเนี่ย

โอ้โห หนักเลยครับแบบนี้
บายบายนะจ๊ะผายไก่

นะฮะแบ่งออกเป็นสามกลุ่ม จะได้กลุ่มละ แปด คน อ้าวแล้วเมื่อกี้คุณตอบ ถูกได้ไง ค่ะ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด แล้วแปดได้ไง
ก็ต้องเป็นเจ็ดเจ็ดสิฮะ สติ ไม่มีนะ ฮะ อะข้อนี้ไม่ได้คะแนนไป นะฮะ ส่วนข้อนี้ยังไม่ทันตอบเลยล่วงมาละ สติไม่มีค่ะ สติไม่เคยมี ค่ะ ครับผม
ต้องเร็วมากเป็น ให้ หัวเราะเยาะอะไรคะ แหมเดี๋ยวเดี๋ยวตัวเท่าบัตรหมาเก่งเหลือเกิน ตัวทั้งหมัดหมา เออเนี่ยถ้าผมต้องการปลูกต้นไม้สี่สิบต้น หมัดหมา
ค่ะ ถ้าปลูกวันละแปดต้น จะใช้เวลาปลูกทั้งหมดห้าวัน ครับ ใช่ไหม
มันง่ายๆ มันก็ต้อง ตอบว่าผิด ไม่ใช่ถูก ถูกครับผม
ไหวไม่ได้พายไก่ ไม่ใครไหว คุณเอาใครมาสตาร์บัค
เพราะแปดคูณห้าได้สี่สิบ ก็ถูกแล้วก็ได้นะมันจะลวงเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย เก่งมากเลยครับ ถูกไงมันลวงเยอะเลยค่ะ
รับไปเลยศูนย์ข้อศูนย์คะแนน

อีกทีมต้องตามไม่ทันแน่ๆเลย

น่ากลัวเหลือเกิน ไม่ค่ะ Oh my god อะแล้วเอาขึ้นสิลองเอาขึ้น เอาเครื่องขึ้น นี่ไว้
จ้า หนีบไว้หนีบหนีบหนีบไว้หนีบไว้หนีบไว้หนีบไว้หนีบไว้หนีบไว้ ได้เปรียบจะตายได้ตูดหนีบด้วยเนี่ย

วันนี้เป็นวันอำลาของเจ้าหญิงวงการวิทยุนะครับ

สถิตินี้หรือว่าข้อมูลนะฮะมาจาก

ที่มีเมียเยอะที่สุดในโลก
เอาอีกแล้วไอ้บอล

เละหมดแล้ว ฮัลโหล

มหาสมุทรแปซิฟิกเป็นมหาสมุทรที่ใหญ่ที่สุดในโลก

เพราะว่าใหญ่ที่สุดในจักรวาล
ยล้อเล่นนะจ๊ะล้อเล่น
ไอเราก็รอดูนึกว่าจะทนทานเหมือนร่างกาย

ตอบถูก ถูก

บอกเลยนะบอกเลย

เอาใหม่ได้ไหมคะ เอาใหม่ได้ อะไรคะ

อะไรอะ ฮะ เออมา
หาสมุทรแปซิฟิกเป็นมหาสมุทรที่ใหญ่ที่สุดในโลก

จริงปะเนี่ยพี่ เดี๋ยวได้คะแนน

ที่ หนึ่ง ข้อ หนึ่ง คะแนน
ถ้าเด็กดูอยู่เนี่ยอายนะอายมากเลยบอกเลย

เฮ้ย

เป็นทอมไป

ถ้าพร้อมแล้วเปิดศึกวันทรงตัว

ที่ดินหนึ่งไร่มีสี่ร้อยตารางวา

ที่ดิน หนึ่งพัน ตารางวา
เท่ากับจำนวนสองไร่ครึ่งต่อ
ทีมนี้เนี่ยเขานัดกันมาหรือยังไงฮะ
แต่ละคนเนี่ยเล่นกันคนละข้อสองข้อ
มีญาติพี่น้องลูกหลานอะไรที่บ้าน
ก็อย่าให้ดูกันเลยนะครับแบบนี้

เฮ้ยวัยรุ่นเซ็ก

ขึ้นมาง่ายมากเลยที่ดินหนึ่งไร่มีสี่ร้อยตารางวา
อันนี้คือบ้านสถานอยู่แล้วใช่ใช่อันนี้ตอบว่าถูก

พิดได้ยังไงน่ะคือตอนนั้นไม่มีสมธิแล้วนะ

ก็ต้องมี สอง ไร่ครึ่งนะฮะ
ทำถูกไปได้หนึ่งข้อหนึ่งคะแนน ทีมสตาร์บัคตีเสมอมาที่หนึ่งข้อหนึ่งคะแนนโอ้โห
โอ๊ยสนุกจังเลยสนุกมากสนุกโอ๊ยสนุก

ของโลก พร้อมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเปิดศึกวันทรงตัว ครับ ครับ

พริกอามาหมัด คือชื่อของพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกตอบ เออ
ถูกถูกถูก คนไทยเรียกปลาที่ยาวที่สุดในโลกว่า

กอดอกไว้สิ ห้ามจับครับ เออไม่จับไม่จับ

พี่ก็เดี๋ยวให้ผมใส่กล้องก่อน
ใส่หมวกก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเล่น ใส่หมวกดีๆพร้อมนะ เมื่อกี้คุณ

ตอบแล้วสองข้อครับ เครื่องมา ลิฟต์ที่สูงที่สุดในโลก

มือมือ เฮ้ย เขาสัญชาตญาณเลยเนาะ
อก็แค่นี้ ลาก่อย
ถ้าจะไม่อยากตกเครื่องเล่นขนาดนี้นะครับ
เดี๋ยวให้ช่างของเราเนี่ยทำให้ไปไว้เล่นที่บ้านเลยไหม

แน่แน่แน่อะเออาจับเออาจับ
ยังไงก็จะจับ อะ ได้
เดี๋ยวก็เขียนใบสั่งให้ด้วยเลยนี่

เฮ้ยโทษจ้าไปแล้วฟิว
อะไรอะ เป็นผู้เข้าแข่งขันคนเดียวเลยที่ไม่อยากลงเครื่อง ได้ข้อหนึ่งละมั้ง

ถ้าจับอยู่เนี่ยพี่ไม่สามารถตอบได้

เดี๋ยวโทรหาป๋าชาญเอาตุ๊กตาทองให้ตวง

พริกอามาหมัดคือชื่อพริกที่เผ็ดที่สุดในโลก
คุณตอบว่า ถูก มันผิดนะฮะพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกคือพริกนากาไวเฟอร์
ข้อที่สองนะฮะคนไทยเรียกปลาที่ยาวที่สุดในโลกเรียกว่าปลาพญานาค

หรือที่คนไทยเรียกว่าปลาพญานาคนะฮะถูกค้นพบที่ประเทศสหรัฐอเมริกา
มีความยาวประมาณ สิบห้าจุด
ส่วนอีกข้อหนึ่งไม่ถามเพราะจับเก้าอี้อยู่ได้
ไม่ให้คะแนน นะจะมีอะไรจะพูดอยากพูดเลยไหม
กลับไปส่งตัวตรงนู้นหนึ่งคะแนน ทีม
คุณสตาร์บัคครับผมในเครื่องลงมาที่เครื่องลงมาที่เรามาดูใน feel เป็นไงบ้าง เฮ้ยดีดีดี
ท่าดีนะคนนี้ไม่รู้ทีเหลวป่ะ ห้ามเกี่ยวด้านหลังดึบไว้ดึบไว้ดึบ ไว้
นะฮะห้ามเกี่ยวด้านหลังเออ อย่างนี้ ได้นะฮะ ดึ บไว้
ใช้การ balance ตัวนะฮะ ถามอะไรฮะถาม ถามเลยถามเลยถามเลย
ถามอะไรดีฮะ ผมอยากจะบอกคุณว่าสองทีมคุณนะฮะถามอะไรก็ได้
เป็นไงฮะ เป็นการทำคะแนนที่ต่ำเตี้ยเลี่ยดินมาก ทำไมอะ
สี่ข้อห้า ข้อ เออคุณ ทำได้หนึ่งข้อสองข้อ จริงเหรอ นี่
นี่ขนาดสองทีมคุณรวมกัน คุณยังไม่ถึงห้าเลยนะฮะ
จน ทีมงานเราปวดหัวในการคิดเลขมากเลยนะฮะ ทำเลยฮะ คือเมื่อแล้วฮะเมื่อแล้วฮะ
เมื่อยแล้วใช่ไหมฮะ อะพร้อมนะ คณิตศาสตร์ง่าย เมื่อยแล้วครับเมื่อยขาแล้วครับ

ทำเลยทำเลย เออ เขาคงพร้อมแล้ว

เลขเจ็ดคูณเลขแปดเท่ากับห้าสิบ

แปดเจ็ดห้าสิบหกอ่าโอ้โห เลขหนึ่ง

ตอบถูกอ่าเจ็ดสิบเจ็ดหารเจ็ดเท่ากับเจ็ดตอบผิดหนึ่ง โอ้ยไม่ได้
โอ้ยหนึ่งสี่สี่หารสองเท่ากับเจ็ดสิบตอบ
เฮ้ย ให้มันได้อย่างนี้สิครับ
ตอนแรกเห็นนิ่งๆ อึนๆ นึกว่าจะพกพาแต่ความมึนมา
ที่ไหนได้ มาพร้อมสติล้วนๆเลยนะครับ คุณสตาร์บัคของเราเนี่ย

เจ็ดสิบเจ็ดหารเจ็ดเท่ากับเจ็ดตอบ ขีดหนึ่ง

อืม อ่าโอ้โห แปดเจ็ดห้าสิบหก
มีการทวนคำตอบแถมปนเฉลยไปในตัวอีกด้วย
ทั้งที่ต้องทรงตัวอยู่บนเครื่องเล่นของเรา
โอ้ย ขอคารวะไว้หน้าที่นี้เลยครับผม
จานบัก
โอ้โหเป็นคนที่ สมาธิโอเค

ห้าสิบสี่เมื่อกี้ ก็ตอบผิดข้อนี้ก็ได้คะแนนเออ

เลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่เลขห้ามีเลขคี่ทั้งหมดสามตัว

ไม่ใช่ สาม ใช่ สี่ไม่ใช่ ห้า ใช่ ไม่ธรรมดา
อ่าเจ๋งอะ นี่

อันนี้ก็ได้คะแนนนะฮะได้คะแนนไปนะฮะ

คะแนน ทีมกาบัก
คะแนนแซงขึ้นมาที่สี่คะแนน

ไม่เอานะแบบนั้นน่ะบอกไว้ก่อน

ถ้าพร้อมแล้วเปิดศึกวันทรงตัว

ลุย ผมตั้งสไตล์โมฮอคที่สูงที่สุดในโลก

มีความสูงเพียงห้าสิบเซนติเมตร

โอเคครับขึ้นมาเร็วๆตามเร็วๆขึ้นเร็วๆเร็วๆ

นะดูดูดูครับโอ้โหตกอ้า
ตกเอาเอะอะตกเอะอะตกโอ้ยตากผ้าไว้จะแห้งไหมเนี่ย
ว้ายนั่นมันฝนตกแต่ดึงตึงโป๊ะเฮ้ย
แต่สุดท้ายแล้วคุณมิกจะทำคะแนนให้ทีมแซง
กลับมาชนะในศึกรอบนี้ได้ไหมไปฟังเฉลยกันครับ
บ้านเก็บผ้า อะไรมิก โอ้โห
ผมตั้งสไตล์ mohawk ที่สูงที่สุดในโลก
เป็นของชายชาวญี่ปุ่น
เขาตอบว่าผิดอะ โอ้จริงๆถูกแล้วครับผมนะฮะ
ถูกแล้วนะฮะเขาชื่อว่าคาซูฮิโร่ วาตานาเบ
เออ ยูโมเฮมเบะ ทำสูงตั้งได้เมตรกว่านะ
ถูกต้อง ข้อเมื่อกี้ไม่ได้คะแนนไปนะครับ
ม้าที่สูงที่สุดในโลกมีชื่อว่าไฮแจ็ค

ในรัฐวิสคอนซินนะฮะ

สูงถึงสองเมตร สิบจุดหนึ่งเก้าเซนติเมตร ทำไปได้หนึ่งข้อหนึ่งคะแนน เอาละครับทีมบุโกะนะฮะทำไปได้สามข้อส่วนทีมของดึบเนี่ย ครับผม
ไปได้สี่ข้อสี่คะแนนรับไปเลยหนึ่งหมื่นบาท

มารอบหน้ารอบหน้าอาจจะได้ สองหมื่น บาท ก็ได้นะครับผโอเค